ออกแถลงการยุติการลงทุนในหุ้นกู้

และก็นำเสนอให้คณะกรรมการนโยบายรับทราบ
ต่อมาในช่วงเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา
จนมาถึงช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
การสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ประกาศลาออกจากตำแหน่งแล้ว เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ทำให้ก
ทบความรู้สึกของประชาชนและเครือข่าย ถึงแม้ว่าขั้นตอนการดำเนินงานจะถูกต้องทั้งหมดนะครับในการดำเนินงานถูกต้องตามขั้นตอนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อองค์กร แต่ว่าการ
ในงานครั้งนี้เนี่ย กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนเป็นอย่างมากนะครับรวมทั้งเครือข่ายที่เคยทำงานร่วมกับไทย พี บี เอส มาซึ่งข้อกังวลต่างๆที่มีทั้งหมดเนี่ย ทางผมเนี่ยรับฟังนะครับแล้วก็น้อม
รับในคำที่ทุกท่านให้ข้อแนะนำมานะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขออภัยในการดำเนินการในการตัดสินใจดำเนินการแล้วก็กระทบต่อความรู้สึกของทุกคนเป็นอย่างมาก
นะครับ แล้วก็ด้วย ด้วยเหตุนี้นะครับ ผมขอแสดงความรับผิดชอบ

การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย
โดยยอมที่จะทบทวนกรอบนโยบายลงทุนรวมทั้งยุติการลงทุนในตราสารหนี้บางบริษัท
ที่อาจจะส่งผลให้ภาคประชาชนและสังคมโดยรวมเกิดข้อสงสัยและก็ความคลางแคลงใจ
โดยจะมีการนำเสนอให้คณะกรรมการนโยบายสสทพิจารณาโดยเร็วที่สุดนะครับ
ซึ่งในเรื่องนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวนะครับว่า
เช่นเดียวกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ทำหนังสือไปสอบถามข้อเท็จจริงเพราะว่าสังคมตั้งข้อสงสัยกันมาก
ขณะที่นายพิสิทธิลีลาวัชิโรภาสผู้ว่าการสตงระบุนะครับว่า
เนื่องจากมีเงินจากภาษีบาปสนับสนุนเพิ่มขึ้นทุกปี
แต่ผู้บริหารกลับชี้แจงว่าเงินไม่เพียงพอต่อการใช้บริหารองค์กร
จึงเป็นสาเหตุให้ต้องนำเงินไปลงทุนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
สตงจึงต้องขอพิจารณาถึงความเหมาะสมและความมีประสิทธิภาพ
คาดว่าจะได้ผลสรุปภายใน สอง สัปดาห์นี้ครับ